ใช่ค่ะคดีนี้เนี่ยได้รับความสนใจในสังคมเป็นวงกว้างนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ค่อน ข้างเยอะ ค่ะ
เพราะว่าพฤติการเนี่ยค่อนข้างโหดร้ายมาก
แต่ว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเป็นเยาวชนอายุยังน้อย
ดังนั้นตามหลักกฎหมายแล้วผู้ที่ก่อเหตุที่เป็นเยาวชน
ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในลักษณะของเยาวชน
แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของผู้พิพากษา

ประเด็นนี้แหละค่ะจึงทำให้เกิดกระแสสังคมว่า
พฤติการโหดร้ายมากถึงแม้ว่าเป็นเยาวชน
ไม่ลดโทษได้ไหมประหารชีวิตได้ไหม
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะในสื่อสังคมออนไลน์

มีนักแสดงมีเจ้าของแฟนเพจ

ในการรณรงค์ให้ลงโทษ
ประหารชีวิตผู้ต้องหาที่เกาะเหตุนี้
ซึ่งเป็นการก่อเหตุที่โหดเยี่ยมแล้วก็อยากจะให้เพิ่มโทษ
โดยไม่ต้องลดโทษให้ในกรณีที่เป็นเยาวชนค่ะ
ไปดูที่เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม กันก่อนนะคะ
ได้มีชาวเน็ตออกมาตั้งกระทู้ร้องเรียนให้มีการแก้ไขกฎหมายจำนวนมาก
อาทิกระทู้จากสมาชิกหมายเลข
ที่บอกว่าโหวตให้ประหารชีวิตกฎหมายต้องเอาจริงกับคนพวกนี้
ซึ่งก็มีหลายคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้ค่ะ
มาดูที่แฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังต่าง
ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพวาดการ์ตูนล้อเลียนและเสียดสีสังคมไทยเช่นกันนะคะ
ออกมาโพสต์ภาพที่เขียนว่าก่อเหตุอุกฉกรรจ์รับโทษทัณฑ์เท่าผู้ใหญ่
บอกว่าเป็นเยาวชนก่อเหตุเจตนาฆ่า
ควรลดโทษให้มากๆอันนี้ก็เป็นการประชดประชันเสียดสีเล็กน้อยนะคะ
ก็นำภาพเก่ามาเล่าใหม่เป็นการ์ตูน
เด็กนักเรียนยิงผู้ใหญ่ได้เพราะบอกว่าตัวเองเป็นเด็กนะ
ก็เลยก่อเหตุยิงผู้ใหญ่ได้แบบนี้ค่ะ
เป็นการล้อเลียนการ์ตูนเป่าบุญจิ้น
บอกว่าติดคุกแป๊บเดียวเพราะยังเป็นเยาวชน
อีกหนึ่งการ์ตูนล้อเลียนสังคมจากแฟนเพจนี่หรือการ์ตูน
เป็นภาพคดีระหว่างประชาชนกับตำรวจ
ที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคดีคนรวยคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ
หรือเยาวชนก็จะไม่ถูกดำเนินคดี

คุณบุ๋มปนัดดาที่โพสต์ข้อความในสื่อออนไลน์

ปลุกกระแสค่ะแล้วก็ยังมีนักแสดงคนอื่น
อย่างคุณแท็กพระรันยูก็โพสต์ไอจีเหมือนกัน
โดยใช้ข้อความว่ารออะไรล่ะประหารเลยคนแบบนี้
เห็นหลายคดีแล้วจะเอาไว้ทำมะเขืออะไรล่ะ
ด้านนายชูชาติศรีแสงนะคะเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา
ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็น
บอกว่าคดีนี้โหดเยี่ยมเกินไปสารไม่ควรลดโทษให้
ปิดท้ายที่คลิปวิดีโอจากสมชาย นินศรี แชมป์ไทยแลนด์ก็อตทาเลนต์
ออกมาโพสต์ร้องเพลงค่ะแต่งให้กับคดีนี้เลยนะคะ
บอกว่าควรประหารชีวิตเพลงนี้เป็นอย่างไรไปฟังกันหน่อยค่ะ
เป็นกระแสที่ในโลกโซเชียลนั้นก็ส่งต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วคงต้องรอดูว่าแนวทางในการจัดการกับคดีนี้
จะออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่าอย่างที่คุณเขมสอนอธิบายไปแล้ว
ในเบื้องต้นเพราะคำว่าเยาวชนคำนี้แหละ
ทำให้ต้องไปรอดูว่าดุลพินิจของศาลนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
ใช่แต่เยาวชนที่ก่อเหตุโหดเยี่ยม
แล้วก็มีพฤติกรรมที่มีหลายคดีก่อนหน้านี้